ที่ชาวบ้านจังหวัดนครราชศรีมาเชื่อกันว่า
บ่อน้ำสีชมพูนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์

ถ้าไม่เอาสีลงไปผมว่ามันก็คงไม่เปลี่ยนสี

กินเอาก็ที่ได้ดีได้หาย จะให้ทำยังไงล่ะหลวงปู่ก็ให้ร่วมมือร่วมอกร่วมใจกันนะขนาหินหนาขวัด
ลูก ที่ได้วัดวารามและที่ได้เจริญไปเห็นแต่บ้านอื่นเขาทำก็เหลือใจแต่บ้านอื่นเขาแต่ไม่มีปัญญา รู้ไหม นี่เป็นร่างทรงค่ะ
ทรงของหลวงพ่อพรมสอนหรือรอด
เป็นพระเกจิชื่อดังในจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็สร้างวัดบ้านดอนเพกาหมู่เก้า
ตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูง

รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้

พอรู้แบบนี้คุณผู้ชมดูสิคะ

อืม ชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีก็เลยแบบ
ตื่นเต้นแล้วก็เชื่อศรัทธา

บ่อน้ำประหลาดเนี่ยเป็นเป็นบ่อซีเมนเก่า

เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตร

แล้วก็ไม่มีตะกอนไม่มีกลิ่น

ความเชื่อแบบนี้ชาวบ้านหลายคนก็เลยตักน้ำมาดู

คล้ายกับน้ำดอกอัญชัน

อันนี้ก็มาปะพรมใบหน้าตามแขนขาบางรายนี่นะ
ถึงขั้นตักมาดื่มเลยเพราะเชื่อว่า รักษาโรคภัยได้จริงดิ

มาลงกูเอง คืออยากให้ไอ้พวกผู้นำมันมา แต่เขาไม่มาก็เลี้ยงเขาปล่อยเขาไปก่อน รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติมันไม่เป็นอะไร
เฉย เฉยๆเหมือนน้ำฝนเรา ไม่มี มีกลิ่น มีกลิ่นมีกลิ่นไหม ไม่เหม็นเลยไม่เหม็น
ฉันเข้าไปไม่เหม็นไม่เหม็น เป็นน้ำธรรมดาไม่เหม็น โอ้โห ดื่มเป็นขัน

จะคล้ายกับน้ำฝน ไม่ อ่าฮะ

เนี่ยจะช่วยรักษาโรคเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องบอกว่า

แต่สามเดือนก่อนค่ะมีชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่า
บ่อน้ำเนี่ยเริ่มเป็นสีชมพูเอ๊ะมันเป็นยังไงล่ะ
หลายคนก็เลยอาเชื่อแล้วว่าที่นี่ต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ก็เลยนำขวดน้ำไปใส่เอาไว้ดื่มกินเพื่อรักษาโรค
แต่ว่าชาวบ้านหลายคนก็อยากจะให้หน่วยงานราชการ

จริงแล้วที่มันเป็นสีชมพูนี่เพราะอะไรอันตรายหรือเปล่า
ชาวบ้านจะได้สบายใจปลอดภัยหายห่วงด้วย
แต่ก็ต้องย้ำล่ะค่ะว่านี่คือความเชื่อความศรัทธา

มันก็ ห้ามกันไม่ได้นะ เอา เป็นว่าถ้าจะดื่มกินรับประทานเนี่ยนะครับก็ควรจะรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจก่อน

เพราะว่าสีม่วงแบบนี้มันไม่ใช่น้ำอัญชันนะครับ
ไม่ใช่ มันไม่ได้ดื่มเข้าไปแล้วมันจะชื่นใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่
วิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วยนะคะ
ตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยของร่างกายของเราด้วย